คือเราเราเราต่อสู้นะฮะ เพราะ
เพื่อไม่ให้มีการรับรัฐธรรมนูญฉบับนี้

แล้วเราก็อธิบายว่ามันไม่ดีอะไรบ้างนะครับ

ท่านเสรีก็พูดแล้วเราไม่มีทางเลือก
ข้อแรกนะฮะเป็นความจริงว่าเราไม่มีทางเลือก

คือเราก็เข้ามาในเส้นทางนี้นะครับ
แล้วก็หวังว่าในขบวนการรัฐสภา
นะในระบอบประชาธิปไตยเท่าที่มี
วันหนึ่งเราจะสามารถเปลี่ยนแปลงแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ให้ไปสู่การเป็นรัฐธรรมนูญที่สากลได้
แต่ถ้าเราไม่เข้ามาเลยนะฮะนอนอยู่กับบ้าน

นะเพราะฉะนั้นมันก็เป็นวาทกรรมอีกแหละครับที่บอกว่า

แล้วคุณก็ยังจะค้านอยู่อีกต่อไปแล้ว

อันนั้นมันพูดมั่วนะฮะผมว่าเลิกพูดไปได้แล้วคำนั้นนะฮะ
ที่เข้ามานี่ไม่ใช่ว่าไม่รับ
แล้วรับจึงเข้ามาไม่ใช่ยังไงก็ไม่รับ
และวันหน้าก็จะแก้แน่นอนไม่แก้ทำงานได้ไงครับ
ตอนนี้ เรื่อง วันที่ หลัก

ครับยังไงก็ต้องมีการเลือกตั้งในวันที่ ยี่สิบสี่
ผมไม่เชื่อว่าจะมีใครนะฝืนที่จะ ทำให้การเลือกตั้งในวันที่

ถ้าใครทำนะครับมึงตายมึงตายแน่

ข้อสอง เมื่อเลือกตั้งเสร็จ
ผมว่าฝ่ายประชาธิปไตย นะฮะจะเป็นฝ่ายชนะ
ถ้าคุณฝืนนะครับไม่ให้ฝ่าฝ่ายประชาธิปไตย จัดตั้งรัฐบาล
มึงก็ตายแน่เหมือนกันล่ะ นะครับ
ต่อไปอีกนะครับเมื่อฝ่ายประชาธิปไตยเป็นรัฐบาล
ผมเชื่อว่าบ้านเมืองจะดีขึ้น นะครับ
การได้รับการยอมรับในต่างประเทศ
เศรษฐกิจจะดีขึ้นประชาชนจะรู้สึกผ่อนคลาย

ในสภาเองก็จะเริ่มรู้สึกนะครับ
ว่าจะต้องเคลื่อนไหวในการแก้ไขกฎหมาย
ที่ออกโดยคสชเนี่ยนะครับ ค่ะ

พูดถึงตรงนี้ผมขอหยุดนิดนึงนะฮะณ
วันนี้สนชอะไรเนี่ยคุณกลับไปนอนเลยนะครับ

อีก ยี่สิบ สามสิบ วันเขาจะเลือกตั้งแล้ว
คุณยังมาพิจารณา ผ่านกฎหมงกฎหมายหาหอกอะไรตอนนี้

เห็นชัดๆนะเนี่ยกฎหมายเรื่องพรบข้าวเนี่ย

อยู่บ้านกินข้าวอย่างเดียวพอแล้วไม่ต้องมาทำอะไรอีกนะครับ
จากนั้นนะครับรัฐบาลจะรู้สึกว่าไอ้ ยุทธศาสตร์ ยี่สิบ ปี ยืดเยื้อยาวยั่วเยี้ยเนี่ยนะครับ
มันเป็นไปไม่ได้ก็ต้องมีความพยายามที่จะ เปลี่ยนแปลง
แล้วก็จะมาจบด้วยรัฐธรรมนูญ
ยังไงเนี่ยนะครับ ผมเชื่อว่าวันนั้นนะในสภา
ไม่ว่าฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านจะรวมตัวกันแก้รัฐธรรมนูญ
ฉบับนี้เพราะไม่แก้ประเทศนี้เจ๊งแน่นอนครับ
นี่มันรัฐธรรมนูญเฮงซวยอะท่าน มันไม่ได้เรื่อง
ค่ะ แม่เวลาใกล้หมดพอดี ขอบคุณละครั้งก็งวดนี้แหละค่ะ